กรณีครูวิพาที่จังหวัดกำแพงเพชร
ที่ต้องมาแบกรับภาระหนี้กยศ.
หลังจากที่เซ็นค้ำประกันไว้ให้กับลูกศิษย์
ก็เกือบหกสิบคนด้วยกัน
แล้วก็มีลูกศิษย์เกินครึ่งนะครับที่ไม่ยอมใช้หนี้
ทำให้ครูในฐานะผู้ค้ำประกัน
ต้องมาแบกรับภาระหนี้สินในการชดใช้หนี้สินแทน

เราเจอกับลูกศิษย์แล้วก็ผู้ปกครองของลูกศิษย

จะรีบไปปิดหนี้กับกรยศทันที
เพื่อให้ครูพ้นภาระความเดือดร้อน
ติดตามจากติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ก็ขอโทษอาจารย์นะคะไม่ไม่
ไม่ได้คิดว่ามันจะมาเป็นแบบแนวนี้
ไม่คิดว่าอาจารย์จะแบบโดนเยอะขนาดนี้

ทุกคนที่โดนตอนนี้ที่รายชื่อที่โดน
เขาก็พยายามหาเงินช่วยกันปิด

อะค่ะ เห็นเขาเดือดร้อนแบบนี้ใช่ไหมคะ ใช่ใช่

คุณครูเขาต่อว่าเรามาไหมคะพี่ตอน

อาจารย์ไม่เคยพูดว่าอะไรสักอย่างเลย
คำกล่าวขอโทษจากนางสาววาสนาจิ๋วเจริญ
หลังทราบข่าวกรณีที่ครูวิพาบานเย็น
รับภาระหนี้กยศเกือบหนึ่งล้านบาท
เพราะค้ำประกันให้นักเรียนใช้เป็นทุนการศึกษา
โดยเธอเป็นหนึ่งในนักเรียนจำนวน หกสิบ คน
ที่ครูวิพาค้ำประกันให้
เมื่อทราบเรื่องเธอได้ติดต่อไปหาครูวิพาแล้ว

และอยากขอขมาขอโทษครู

ไม่อยากให้ครูต้องเดือดร้อนเพราะลูกศิษย์
นอกจากนี้ยังมีผู้ปกครองนักเรียน
ที่ครูวิพาค้ำประกันให้
ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาเกี่ยวกับเรื่องนี้
โดยเฉพาะนางไพร้อเกรดอ่อน
ซึ่งเป็นแม่ของนางสาวเกษณีเกรดอ่อน
ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูวิพา

ตอนนั้นไม่ทราบรายละเอียดการกู้เงินมากนัก
ทราบเพียงว่าครูจะเป็นผู้ค้ำประกัน

จากนั้นได้สอบถามลูกมาโดยตลอดเรื่องการชำระเงิน
เนื่องจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีหมายสารให้ไปไกล่เกลี่ย
ตกลงว่าจะมีการผ่อนผัน
ว่าลูกสาวอาจจะติดขัดปัญหาและขาดใจไปบ้าง
แต่ล่าสุดลูกสาวได้ไปชำระเงินกู้

พร้อมกันนี้ได้ขอโทษครูวิพาแทนลูกสาว
หลังทำให้ครูลำบากใจและเดือดร้อน
พร้อมยืนยันคุณครูเป็นคนดีไม่เคยเอ่ยปากทวง

ใจกับคุณครูนะ จ้ะ ว่าเขาทำเด็กทำไมทำกับเขานะคุณครูก็รัก ลูกศิษย์ทุกคน อยากขอโทษคุณครูนะ ว่า เด็กๆไม่น่าจะรอเวลาน่าจะชำระให้เสร็จงั้นนะ จ้ะเขาก็แม่ผ่อนส่งได้ผ่อนส่งได้เขาก็ส่งมั่งไม่ส่งมั่งอะไรอย่างนี้เรา
ก็ไม่รู้นะ ก็บอกเตือนลูกอยู่ตลอด
แต่เราดูข่าวคุณครูตลอดเลยใช่ไหมคะ
เพิ่งดูเมื่อคืนนี้เพิ่งเห็น
ว่าเขาเดือดร้อนมากนะ

จากข้อมูลของกรยศพบว่า
นับตั้งแต่กยศจัดตั้งขึ้นในปี สองพัน
มีนักเรียนกว่า ห้า ล้านสี่แสนคน
ได้ประโยชน์จากกองทุนแห่งนี้

กยศปล่อยเงินกู้ไปแล้วกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
ปัจจุบันมีผู้ที่ต้องคืนเงินกยศสามล้านห้าแสนคน
ในจำนวนนี้ประมาณ สองล้านหนึ่งแสนคน
หรือมากกว่าร้อยละหกสิบที่เบี้ยวหนี้
โดยมีประมาณ หนึ่ง ล้านคนที่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีแล้ว
ส่วนที่เหลืออีกกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนคน

สำหรับผู้ที่ชำระหนี้คืนตามกำหนด
มีประมาณ สองล้านสองแสนคน
แบ่งเป็นกลุ่มที่ชำระหนี้คืนหมดแล้ว แปดแสน คน

ส่วนผู้กู้อีกหนึ่งล้านคนที่เหลือ
เป็นกลุ่มที่อยู่ระหว่างช่วงปลอดหนี้
นั่นคือยังไม่ถึงกำหนดชำระ
ส่วนใหญ่คือกลุ่มที่ยังเรียนอยู่และยังไม่จบการศึกษา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน